ว่ามีใครเอาภาพของคุณเอาหน้าของคุณ
หรือว่าเอาชื่อเอาอะไรของคุณไปแอบอ้างทำอะไรไม่ดีบ้าง

คุณสุภาษายังไม่ปรากฏใช่ไหมว่ามีใครไปแอบอ้าง
ว่าคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันหนุ่มพยากรของเราหน้าเกาหลีเป๊ะของเขานะฮะ

เมื่อวานเขามาบ่นให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยพี่บุ๊คดูสิเนี่ย

ต่างชาติเอาหน้าเขาไปปลอมใส่บัตรข้าราชการบ้าง
ใส่บัตรอะไรบ้างบัตรห้อยคอบัตรอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ

ภาษาจีนภาษาอื่นไม่ใช่ภาษาไทย
เป็นบัตรต่างประเทศเลยนะครับ
นี่คุณคุปตนันนี่โกอินเตอร์แล้วนะ

เห็นทางทีมงานของเราที่ดูภาษาจีนได้
เขาบอกเอาไปทำเหมือนเป็นบัตรข้าราชการเลยแหละ

เมื่อวานคุณคุปตนันเขาเลยไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
แต่ก็ต้องสืบหากันอีกนะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องข้ามประเทศไง
ต้องสืบหาว่าเอาหน้าเขาไปใส่บัตรนั้น

คุณคุปตนาเขาก็กลัวไงอยู่ๆถ้าเขากลายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรข้ามชาติเนี่ยทำยังไงเออนะฮะนี่ก็เลยผู้สื่อ
ข่าวเองยังโดนเองเลยนะครับ ก็เลยแจ้งเตือนประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ โดยคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหารผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีนำเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารหลังถูกชาวต่างชาตินำภาพ
บุ๊กดึงภาพของเขาไป ไปปลอมแปลงเป็นเอกสารทางราชการหลอกลวงผู้เสียหายว่าเป็นเจ้าหน้าที่
สามารถเคลียร์คดีต่างได้
แต่ต้องโอนเงินให้เป็นค่าดำเนินการในประเทศจีนฮ่องกงและไต้หวัน

ครับคุณคุปตนันเนี่ยโอ้โหผมก็ไม่น่าเชื่อนะ
อยู่จะได้มาอ่านข่าวเพื่อนผู้สื่อข่าวเพื่อนผู้ประกาศข่าวด้วยกันเอง

คุณคุปตนันเปิดเผยว่าเพื่อนชาวจีนได้ส่งข้อความมาในเฟซบุ๊ค

บอกว่ามีมัจฉาชีพนำภาพไปปลอมแปลงเป็นบัตรประจำตัวประชาชน
และบัตรประจำตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ในฮ่องกง
แล้วก็นำไปหลอกลวงผู้เสียหาย
ตัวเขาเองเขาระแคะระคายมานานแล้วเหมือนกัน

ในเฟซบุ๊คหรือว่าในเพจในโลกโซเชียลเนี่ย
คนจีนคนต่างชาติชอบเข้ามาคุยกับเขาเหมือนกัน
ก็คือจริงเขาก็โกอินเตอร์อยู่ประมาณหนึ่ง
คือเขาก็หน้าเกาหลีเขาก็หลองเขาสาวจีนเขาชอบ
แต่ทีนี้ก็มีคนเข้ามาคุยด้วยเรื่องติดต่อราชการอะไรนี่แหละ
สืบไปสืบมากลายเป็นเรื่องเป็นราวที่นำภาพของเขาไปแอบอ้างนะครับ
ฟังเสียงของคุณคุปตนันหน่อยจริงน่าเชิญมาในรายการเราเลยนะ

ใช้เพจไหนใช้ชื่อไหน แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ ที่เขามีการแอบอ้างขึ้นมา

ต้องไปแจ้งความยืนยันตัวตนไว้ก่อนแหละนะฮะ

ภูมิกับการสถานีตำรวจนครบานสุธิศาล
บอกว่าเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความไว้

ที่ถูกนำภาพไปใช้ที่ต่างประเทศทั้งหมด

ต้องประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เนื่องจากเป็นอาธิกรรมที่เกิดขึ้นนอกประเทศ
อันนี้น่ากลัวมากไม่ได้อยู่ในไทยแล้วนะคะ
มันก็สืบยากว่าเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง

มูลค่าความเสียหายมากน้อยแค่ไหน
ใช่เกิดผู้เสียหายร้องเรียน

ก็ตำรวจยังฝากเตือนประชาชน
ให้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ

ก็ขอบอกให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายอย่างนี้

ก็มาแจ้งความได้ตามสอนอได้ทุกสอนอ

ก็อาจจะต้องส่งไปให้อัยการสูงสุด
เพื่อขออนุมัติดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องผู้ร้าย

นี่แหละครับก็ตำรวจก็บอกว่าหลังสอบปากคำอย่างละเอียด
ตำรวจก็จะนำสำนวนการบันทึกประจำวันเนี่ย
ส่งให้อายการกองการต่างประเทศ

เพื่อติดตามคนร้ายดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ไปดูเรื่องของความเสียหายว่าเอาไปหลอกลวงอะไรบ้าง
หน้าคุณคุปตนันเขาออกจะโดดเด่นนะเอาไปหลอกลวงได้
ไอ้หน้าธรรมดาธรรมดาอย่างเราสองคนเนี่ย

หน้าเราอาจจะไม่ได้ธรรมดา
แต่ว่าไม่เข้าข่ายเป็นผู้ที่อาจจะมีความน่าเชื่อถือ

ไม่เข้าเขานะฮะแต่คุณผู้ชมส่งมาโอ้โหช่างกล้านะ
ไม่ยอมนะพ่อหนุ่มคุบสู้ไปเลยครับ
และอันนี้จากคุณกรอบสุขนะฮะ
คุณน้ำพิชยาบอกว่าหน้าคุณเขาหล่อ
เขาก็เลยยืมไปยืมหน้าไป